ทุกผู้ชมครับตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่ากันว่าเป็นผู้ชายที่แต่งกาย คล้ายกับตำรวจ
ค่ะกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีการเจรจาต่อรอง
เรื่องที่จะไม่ต้องถูกจับตรวจปัสสาวะ ไม่รู้ว่าไปถูกจับถูกอะไรคดีไหน
อะไรยังไงนะแต่ถ้าไม่อยากตรวจปัสสาวะเนี่ย
จ่ายมาสามหมื่นสามพันบาทค่ะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาบอกเขาขอแค่สามหมื่นได้ไหม
อืมอ่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมนะฮะตอนนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้มีแล้ว

สามพอจบ หนูขอสามหมื่นนะคะ อีกสามพันเท่านั้นเอง
อีกสามพันหนูก็ต้องหาอีก มันหาก็ต้องหาแหละทำไงได้ล่ะ แต่ว่าหนูขอสักสามนะคะ สามหมื่นสาม หนูต้อง สามหมื่นสามได้
หนูหายได้ตอนนี้ได้แค่สองหมื่นก็อีกหมื่นนึง ก็แค่อีกหมื่นสาม หนู
นี่บอกสี่ลดมาให้อีกแล้วนะเนี่ยเออยังจะ ไม่ต้องหรอกครับไม่ได้ไม่ได้ แต่หนูขอ
เออแล้วนี่ผมเอาเท่านี้เอง นี่ฮะมีคนถ่าย
ได้ ก็เห็นแต่ช่วงท่อนแขน
คล้ายกับสีเสื้อสีกากีของตำรวจข้าง
คล้ายกับพื้นที่สถานีตำรวจหรือว่าโรงพักแห่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ

ตามที่เพจเขาขึ้นของเขาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าคลิปนี้มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามเรียกเงินสามหมื่นสามพันบาท
จากหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นคู่สนทนา เป็นการต่อรองเพื่อไม่ให้ตรวจปัสสาวะ
หาสารเสพติดหรือจะหาอะไรก็แล้วแต่นี่แหละหรือจะเมาแล้วขับอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าผู้หญิงก็บอกว่าเขามีแค่สองหมื่นขอสักสามหมื่นได้ไหม
ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมบอกว่านี่ความจริงเรียกสี่หมื่นนะ
สามหมื่นสามนี่ลดลงมาให้แล้วนะ อ่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไปถึงศาลมันจะมากกว่านี้
มันจะยุ่งยากกว่านี้นะครับ สุดท้ายนะฮะคลิปมันก็ตัดไปครับท่านผู้ชมครับ
ฝ่ายชายคนนี้เขาก็ขู่ซ้ำเอาไว้ว่าถ้าเรื่องมากเนี่ยเดี๋ยวกลับไปจบที่ตัวเลขเดิมที่สี่หมื่นซะเลย
นี่ฮะแล้วคลิปก็ตัดไป เพจเกรียงไกรไทยอ่อนบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น บนพื้นที่สถานี
ตรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีบอกว่า
คลิปที่เกิดขึ้นตรวจสอบแล้วนะครับและตอนนี้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
พร้อมกับมีคำสั่งให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้รวมแปดนาย
ปฏิบัติรัชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีก่อน
โดยให้ขาดจากตำแหน่งหน้าที่เดิมที่ต้นสังกัดทันทีจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ถามว่าเรื่องนี้ท่านผู้บังคับการจังหวัด หนักใจไหม
ก็ว่าไปตามผิดยืนยันว่าถ้าผิดก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่าง
แต่ยังไม่ได้มาไม่ไม่ไม่ไม่รู้ จริงเท็จนะครับแต่ว่าก็มีแต่มาเฉยๆแต่ก็ยังไม่มีเห็นมานะฮะ เราเราไม่น่าหรอกครับ
เราก็ว่าไปตามกระบวนการคือรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับแล้วก็ไล่จับกันครับ จนจนถึงขณะนี้เราเราได้มีการเสนอขอออกหมายจับยัง เราประมวลเรื่อง ก็ประมวลเรื่องครับ ครับประมวลเรื่องน่าจะ ออกได้ละครับวันสองวันนะครับ
วันสองวันนี้แหละ คดีนี้หนักใจไหมครับ ก็ไม่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่า

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาบอกว่า
เรื่องนี้กำชับไปแล้วให้สืบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบด้วยความโปร่งใส

ยืนยันว่าถ้ามีตำรวจนอกรีดจะไม่เอาไว้
หากทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา

ก็จะลงโทษทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
แล้วก็กำชับไปยังจังหวัดแล้วนะครับว่า
ให้รายงานผลมายังพบตรให้ทราบโดยเร็ว
นี่นะฮะ โอ้โห แล้วคนที่ถ่ายนี่
แม่ความจริงนี่ถ่ายไว้แบบ